ไปไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย
เที่ยวไทยมีเฮ ก็อยากให้ลองลองมาเที่ยวกัน เที่ยวไทยมีเฮ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องเที่ยวไทย

นักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวไทยนะครับ
ช่วงนี้โลซีซั่นนักท่องเที่ยวหายไปหมดเลย

เราก็ต้องมีการพรีเซนต์

พี่น้ำแข็งลองหน่อยไหมฮะ

เห็นเขามิสแกนก็สูง

โปรโมทประเทศไทยของเราแต่ว่าโอ้โหดูสิเนี่ย
ฟ้าฝนฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ

ช่วงเช้าเนี่ยนะครับหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ทั้งภาคอีสานเกือบทั้งภาค
ภาคตะวันออกเกือบทั้งภาคนะครับ
ภาคกลางตอนล่างฝนเยอะ

ใครจะวางแผนท่องเที่ยวเดินทางไหน

เลื่อนไปก่อนล้างรถก็เลื่อนไปก่อน

ช่วยดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปตรวจสอบสภาพอากาศได้ ได้ฮะ
ตอนนี้ปัจจัยหลักก็คือเรื่องของ
ร่องฝนนะครับหลักที่มา
ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศเมืองในของเรา
ขณะนี้เองถ้าหากดูจากกราฟิกนี้
ร่องฝนเกิดจากหย่อมฝนสองหย่อม
่อมหนึ่งอยู่แถวพม่าอีกห่อมหนึ่งอยู่ที่ลาว
สองหย่อมนี้เวลาเขามีการ ก่อตัวขึ้น
ก็จะมีการเชื่อมโยงกันระหว่างกลุ่มฝนนะครับ

เข้าสู่หย่อมฝนที่อยู่ประเทศลาวนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
พายุหนึ่งลูกที่จะเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรา
จะเคลื่อนที่ไปตรงบริเวณดังกล่าวนะครับ
โดยพายุลูกนี้ขณะนี้เป็น หย่อมความกดอากาศต่ำอยู่
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะพัฒนากลายเป็นพายุ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะกลายเป็นพายุระดับสูงสุด

แล้วก็จะขึ้นฝั่งในช่วงวันพรุ่งนี้เย็น
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่เวียดนามลาว

แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่มาจากทะเล

ก็จะพบว่ามีการเหนียวนำเอาความชื้นต่างมาจากทะเลด้วย
ก็จะทำให้ความชื้นเหล่านี้นั้นมีลักษณะในการกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนมากพอ
ที่จะทำให้เกิดฝนตกชุกในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวด้วย
จุดที่ต้องระวังก็คือพื้นที่ที่ติดกับลาว
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก

อยู่พื้นที่ดังกล่าวตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปก็อาจจะต้องระวังด้วย
เพราะว่าฝนที่มาพร้อมกับพายุรวมกับฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้
อาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คือภาพถ่ายฝนณขณะนี้
เป็นการ แสดงลักษณะการตกของฝนตอนนี้

ก็จะพบว่ามีฝนกระจายตัวหนาตาเลยทีเดียว
ถ้าหากเราดูก็จะพบว่ากระจุกอยู่ในไทยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ

ก็จะพบว่าตอนบนจนถึงตอนกลาง
หนาแน่นนะครับอีสานเกือบทั้งภาค

แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานคร

ส่วนใหญ่ก็เน้นตกบริเวณฝั่งที่ติดกับลาวซะส่วนใหญ่นะครับแพร่น่านแถวนี้
ส่วนภาคใต้ก็จะเน้นหนักบริเวณทางตอนบนกับฝั่งอันดามันที่จะมีฝนตกเยอะนะครับในเช้าวันนี้
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจะออกจากบ้านจะสังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยค่อนข้างหนาตานะครับ
ดังนั้นเตรียมอุปกรณ์กันฝนวางแผนการเดินทางดีๆมีโอกาสเจอเรื่องของการจราจรที่จะติดขัดด้วยนะครับ
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยในระยะนี้นะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ปริมาณน้ำฝนสะสมนี่คือ สิบสอง ชั่วโมงนะครับในวันนี้
แล้วถ้าหากไปดูอีกภาพหนึ่งอันนี้เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ก็จะพบว่า หนักเนี่ยนะครับเป็นภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แต่ว่าอีสานเนี่ยถ้าหากดูจากสีก็จะพบว่าสีมีลักษณะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียวอ่อน
นี่คือมีปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ
อาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมขังน้ำท่วมในบางจุดบางพื้นที่ที่เป็นรุ่มได้
ก็อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับในระยะที่มีฝนตกมาในตอนนี้
ส่วนคลื่นลมเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าภาคใต้ฝนอาจจะไม่เยอะมาก
แต่ว่าคลื่นลมก็ยังคงต้องระวังนี่คือช่วงเช้านี้นะครับ
คลื่นสีม่วงคือ สองถึงสาม เมตรยังคงเข้ามาชิดตามแนวชายฝั่ง
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
ส่วนคลื่นสีน้ำเงินคือคลื่นประมาณสองเมตรติดแนวชายฝั่งในบริเวณฝั่ง อ่าวไทยนะครับ
นี่คือช่วงเย็นก็จะสังเกตว่าฝั่งอ่าวไทย
คลื่นก็จะเริ่มแรงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือทั้งสองฝั่งในวันนี้
ต้องติดตามการพยากรณากาศติดตามสถานการณ์คลื่นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
โมงก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในอีสานนะครับ
เริ่มมีแผลมาบ้างแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

นี่คือช่วงประมาณเที่ยงนะครับ

แล้วก็อีสานบางจุดยังคงตกหนักแถวบริเวณแนวภูเขา

นี่คือช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ
จะไปอยู่แถวบริเวณอีสานตอนบน

เหนือก็จะเป็นฝนที่ค่อยมีการแผ่เข้ามาบางจุดบางพื้นที่

ลักษณะดังกล่าวก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วม
ในบางจุดบางพื้นที่ได้นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในจุดที่เวลาฝนตกบ่อยและน้ำท่วมอย่างรวดเร็วเนี่ย
ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังกันดีหน่อย
วางแผนการใช้ชีวิตด้วยในระยะนี้
อากาศแปรปรวนเหลือเกิน นะครับที่สำคัญอย่างที่บอกไปก็คือมีพายุจะเข้าพรุ่งนี้ นะครับแต่ว่าลักษณะการเป็นพายุคือเข้ามาแล้วกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ไม่ได้กลายเป็นพายุดังนั้นความ ครับครับครับ
ความรุนแรงของกระแสลมที่จะมาพังอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่
แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือเวลาเขากลายเป็น

วันนี้ไหนพามาเที่ยวเมืองไทย
เราก็ต้องพาไปตุ๊กของเราหน่อย
รถพี่ทำอะไรได้บ้างนะฮะ

ดิฟดิฟยังไงครับพี่